และติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สิทธิการศึกษาสำหรับเด็กชายขอบ
และนี่คือความคืบหน้าทั้งหมดของข่าวในช่วงนี้เชิญทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณคุณพิรวัตรค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านนะคะ
ในอดีตจังหวัดน่านเคยเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่การสู้รบ
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ค่ะ
ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายจนนำไปสู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถที่จะมีพื้นที่รองรับผู้บาดเจ็บได้ค่ะ
กระทั่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเมื่อ ห้าสิบเอ็ด ปีก่อนนะคะ
พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
เพื่อให้จัดสร้างแล้วก็ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยเพิ่มเติม
รวมถึงซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยด้วยนะคะ
ยังความปราบปลื้มมายังราษฎรในพื้นที่จนกระทั่งปัจจุบัน

แผ่นหินอ่อนบันทึกข้อความการสร้างตึกพิทักษ์ไทยหลังเก่า
ถูกนำมาติดไว้ที่ผนังอาคารหลังใหม่
บนเนื้อที่เดิมภายในโรงพยาบาลน่าน
เพื่อเป็นอนุสรสถานบอกเล่าเรื่องราวว่าครั้งหนึ่ง
โรงพยาบาลแห่งนี้และประสบกนิกรชาวจังหวัดน่าน
เคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สองแสนสี่หมื่น บาท
สร้างตึกผู้ป่วยขนาด ยี่สิบสี่ เตียงหนึ่งหลัง
สำหรับรองรับทหาร ตำรวจ และพลเรือนที่บาดเจ็บ
จากการสู้รบกับคอมมิวนิสต์เมื่อปี สองพัน
และส่งพระราชทานนามตึกหลังนี้ว่าพิทักษ์ไทย
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งนั้น
ถูกบันทึกอยู่ในความทรงจำของชายชราวัย แปดสิบสาม ปี
อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน
ที่ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดช่วงการสู้รบ
สมัยยุทธการทุ่งช้างเมื่อ ห้าสิบเอ็ด ปีก่อน
เหตุการณ์ที่ท่านเสด็จที่เชียงกลางครั้งนั้น
หลังจากถวายรายงานเสร็จจนถึงเที่ยง

ก็มีพันโทสำเภาศรีพันโทสำเภา มันทจิต
ซึ่งวิ่งขึ้นมาจากเชิงเขา
เข้าถึงที่ประทับ กราบที่พระบาท

ขอฮอหนึ่งลำ ไปช่วย ทหารของเขา
ที่ได้ถูกล้อมอยู่ที่ทุ่งช้าง

มีคำพูดของคนที่ไปในงานนั้นพูดชัดเจนว่า
ทั้งสองพระองค์ทรงวางซ่อม
จูงมือกันขึ้นฮอ

ติดตาม ของฮอทั้งหมดจำนวนเก้าลำ
พอไปถึงที่ เขตของทุ่งช้าง
ข้างล่างส่งสัญญาณขึ้นมาว่า

เพราะเหตุว่าการรบข้างล่างรุนแรง
และกำลังของฝ่ายตรงข้ามเหนือกว่า
ก็จึงเสด็จกลับมาที่เชียงกลาง
แล้วก็พระราชทานฮอไว้ที่นั่นหนึ่งลำ

มีรับสั่งกับท่านแม่ทัพว่าไปเอามาให้ได้
การสู้รบยืดเยื้อมาถึง สิบห้า ปี
ทำให้โรงพยาบาลน่านมีอาคารไม่เพียงพอ
รองรับเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ

พระราชทานความช่วยเหลือทั้งเครื่องมือแพทย์
และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์

เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
เพื่อขยายอาคารรองรับผู้ป่วย
พร้อมตรัสว่าเงินที่ขอไปนั้น

ขอให้หมอดำเนินการก่อสร้างเองนะ
ไม่ต้องผ่านราชการ ฉันไว้ใจเธอ
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสองมูลเหตุ
ที่มีรับสั่งถึงว่า

อันที่หนึ่งคือการลดอัตราตาย
ของคนที่ ถูกกับระเบิด
อันที่สอง รักษาคนที่บาดเจ็บ
อย่างสาหัส ให้มีชีวิตรอดได้

ตึกพิทักษ์ไทยสร้างแล้วเสร็จ

บังคมทูลเชิญในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดตึกแห่งนี้
แต่เมื่อความทราบถึงพระเนธพระกัน
ทรงมีรับสั่งกับกรมวังผู้ใหญ่ว่า
แล้วตึกฉันล่ะ จะไม่ให้ฉันไปเปิดหรือ
ทางโรงพยาบาลจึงเร่งจัดเตรียมพิธีแบบเรียบง่าย
โดยใช้เงินไม่กี่สิบบาท
สรุปแล้ว เราได้ใช้จ่ายเงินไปยี่สิบห้าบาท
สำหรับในการที่เสด็จพระราชดำเนิน
เปิดอาคาร ตึกพิทักษ์ไทย

ยังแถมได้รับเงินพระราชทานอีก เจ็ดหมื่น บาท
เพื่อไป ใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วย

ประทับใจในความเมตตากรุณาที่จะมีต่อผม
โดยที่ไม่ ทรงเอ่ยอ้างถึงเลย

ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปกติทุกอย่าง
อันนี้ต้อง เรียนอีกครั้งหนึ่งว่า
เปิดอาคารหลังแรกนั้นเนี่ย
ท่านเสด็จพระราชดำเนินในในอาคารตึก

ทรงเยี่ยมทุกคน
และมีพระราชปฏิสันถานทุกคน
ทรงมอบหรือพระราชทาน
ถุงของขวัญ ให้ แก่ทุกคนด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน

พัฒนาระบบบริการสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง
จากโรงพยาบาลขนาดเล็กเพียง ห้าสิบหก เตียง
ขยายเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เตียง
โดยจุดเริ่มต้นความสำเร็จเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ปีก่อน

เสด็จเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บในโรงพยาบาลแห่งนี้
หลังจากนั้นพระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการรักษา
ทำให้คณะแพทย์สามารถรองรับภารกิจที่หนักหน่วง
จนสิ้นสุดการสู้รบในปี สองพันห้าร้อย
และเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลแห่งนี้ถึงสามครั้ง
จากทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งที่พระองค์เสด็จเยือนจังหวัดน่าน
เราสามารถใช้แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มาช่วยในการบริหารได้ด้านหลายๆด้าน
ที่เช่น เรื่องการจัดการ เรื่องความพอเพียง ในความเป็นอยู่
เรื่องความถูกต้องในการประสานงาน

ในการที่ให้ความยุติธรรมแก่สังคม แก่ชุมชนและองค์กรของเรา
เพื่อให้มีความก้าวหน้าต่อไป
สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานของเรา
ในการที่จะสร้างประเทศชาติหรือจังหวัดที่เรามีส่วนรับผิดชอบ
ในการบริหารการจัดการในโอกาสต่อไป
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย